ว่าเขารู้จักคนใหญ่คนโตนะ
มีญาติเป็นผู้ใหญ่
เกี่ยวกับในการเมืองอะไรอย่างนี้ครับ

ถ้าแบบทำอย่างนั้นไป
พ่อผมก็เลยจะไปถอนแจ้งความ
แต่เขาได้ปรึกษากับเพื่อนฮะ

ก็สืบพยานครั้งแรกครับ

เขาก็ยังปฏิเสธอยู่เหรอ
ในรูปแบบเสน่หาครับ

ยี่สิบกว่าล้านแล้วตัวเองก็ยิงตัวตาย
ทำให้ครอบครัวพังพินาศมันไม่มีทางหรอกครับมันเป็นไปไม่ได้หรอก
เขาสู้คดีว่าคุณพ่อของคุณปลั๊กให้โดยเสน่หา ครับ

ใช่ครับด้วยความที่เขาเคยมีคดีอื่นนะฮะ
ซึ่งเป็นคดีแบบทำนองเดียวกันนะพี่
ยังไงเขาไม่มีทางเป็นแบบนั้นได้แน่ครับ
นี่คือยอดเสียหายเยอะสุดแล้วไหมฮะเนี่ย เยอะสุดแล้วครับ
ต่างหลักฐานต่างแล้วเนี่ย เขาสู้คดีได้ไหม
คือมันมีหลักฐานสำคัญในคดีนี้อยู่ซึ่งเดี๋ยวเขาจะไปเปิดเผยในชั้นศาล
ครับ ถ้าเราพูดออกไปคงจะไม่เหมาะเพราะเขาก็ฟังอยู่
อืมใช่เขาฟังอยู่นะฮะแล้วเราก็พยายามติดต่อโทรหาเขา
คุณนาเดียรับสายทีมงานเมื่อสักครู่ ครับ
พอบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะคุยกันทางรายการทางไทยรัฐทีวี
บอกไม่สะดวก ถ้าคุณนาเดียสะดวกยังไงลองคุยกันนะฮะ
ถ้าอยากจะบอกในความจริงของคุณว่าเฮ้ยมันไม่ใช่อย่างไหนอย่างไรนะ
เหมือนกับที่บอกว่า ลงทุนทำธุรกิจร่วมกันนะโม
โมด้วยซ้ำเนี่ยไปติดเงินค้างเงินเขาอยู่ห้าแสนเนี่ย
เขาแจ้งหมินประมาทนะ ของคุณพ่อคุณปลั๊กเขาก็บอกเขาจะแจ้งความใช่ไหม
คุณพ่อเกือบจะถอนแจ้งความด้วยซ้ำ ใช่ครับเพราะเขาขู่
ขู่แบบนี้แหละครับว่าจะฟ้องกลับ ว่าจะมีคนนู้นคนนี้มาช่วย
ปลั๊กโตผมเชื่อว่าเขาฟังอยู่คุณปลั๊กมีอะไรอยากบอกเขาหน่อยไหม
เคยเจอเขาไหมเคยเจอเขาไหม ล่าสุดนะครับผมเจอเขาที่วัด
วัดที่ที่โมไปทำบุญเนี่ยเหรอ ที่โมถูกหลอกคาวัดเนี่ยเหรอ ใช่ครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ แม่เดียนะ อ่า บอกอะไรเขาหน่อยไหม
ผมอะโอโหสิให้นะ แต่สิ่งที่คุณทำมาเนี่ย
ผมว่ามันต้องมีบางอย่างที่คุณต้องชดใช้อะแล้วคุณจะต้องหลอกคนอื่นแบบนี้ไปเรื่อย
ผมว่ามันมันไม่ใช่อะโอ้โหจิตใจคุณนี่สุดยอดจริงครับ โหดเยี่ยมมาก
ณขณะนี้ครอบครัวคุณปลั๊กยังเป็นหนี้อยู่สิบห้าล้าน ครับ
ที่เหลือพยายามทยอยใช้ไปก่อน และยังไม่ได้คืนจากเดียเลยจากเดีย ครับ
แม้แต่บาทเดียว เขาเคยบอกว่าตอนก่อนที่จะสืบพยาน มันจะต้องมีชั้นไกลเกลี่ยก่อนใช่ไหมฮะ
อ่าเขาบอกเขาไม่มีเงินหรอกแต่ถ้าล้านกว่าบาทเขาพอจะหาให้ได้
ล้านกว่าบาทครับจากยี่สิบเจ็ดล้านครับของโมได้มาส่วนหนึ่งค่ะ
ยังติดลบอยู่อีกแปดแสนได้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ ค่ะ
แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ
และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ
แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ